ประชุมสมัยวิสามันในครั้งนี้นะไม่มีประโยชน์เพราะอะไร
เราพูดกันนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสมาชิกวุฒิสภา
พูดไปข้างเดียวนักศิษย์นักนิสิตนักศึกษานะครับ
ฝ่ายผู้ชุมนุมเขา ไม่ได้มีโอกาสมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
ที่ผ่านมานะครับคุณประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ ออกมาแถลงการนะครับ
เพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยนะครับโดยการเรียกร้องให้ถอยคนละก้าว
แล้วทุกคนต้องเคารพกฎหมาย ก็ดูดีนะครับ เหมือนกับท่านนายกอะ
ท่านยอมแล้วถอยก้าวหนึ่งอ้าวแต่ทุกคนต้องอยู่ในครบกฎหมายนะ
นะครับรุ่งขึ้นยี่สิบสอง คุณประยุทธ์ก็มีหนังสือถึงท่านประธานรัฐสภา
ให้เปิดประชุมสมัยสามัญวิสามัญร่วมกันของ รัฐสภา
ซึ่งมีการประชุมในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วความจริงเนี่ยวันที่หนึ่งก็จะมีพฤศจิกานี่ก็จะมีการเปิดประชุมสมัยสามัญอยู่แล้วนะครับ
มันใกล้เหลือเกินนะฮะทำไมจะต้องรีบเปิดประชุมสมัยสามัญด้วยนะครับ
สาระก็มีสามประเด็นนะครับตามที่ทุกท่านทราบแล้ว
แล้วเวลาที่แบ่งกันนะครับ ก็แบ่งให้ฝ่ายค้านแปดชั่วโมงนะครับ
รัฐบาลห้าชั่วโมงคณะรัฐมนตรีห้าชั่วโมงสมาชิกวุฒิสภาห้าชั่วโมง
ของท่านประธานสองชั่วโมง ดูดูแบ่งกันมันก็ดีเหมือนกับเป็นธรรมนะครับ
แต่ถ้าพิจารณาให้ให้มารอบครอบนะความคิดความเห็นของรัฐบาลก็ดี
คณะมนตรีก็ดีนะครับฝ่ายค้านก็ดีสวฝ่ายรัฐบาลก็ดีสวก็ดี
หรือแม้กระทั่งทางสภาเนี่ยผมก็คิดว่า มันไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับ
ตรงข้ามกับฝ่ายค้านนะฮะเพราะฉะนั้นความการแถลงความคิดเห็น
ในที่ประชุมสภาในครั้งนี้นะมันก็จะกลายเป็นฝ่ายหนึ่งสิบเจ็ดชั่วโมง
อีกฝ่ายหนึ่งแปดชั่วโมงนะครับ นะ ดูแล้วนะครับท่านประธาน
การเปิดสภาครั้งนี้มันจะเป็นเวทีให้รัฐบาลเข้ามาแก้ตัว
มากกว่าการที่จะเข้ามุ่งเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแล้วอย่างที่บอกไว้เราก็พูดกันไปพูดกันมา
ก็สองวันจบนะฮะแล้วอะไรนักศึกษาทำอะไรเขาไม่มีโอกาสนะ
มาฟังนู่นฟังอยู่นอกสภานู่นมีโอกาสพูดไหมไม่มีโอกาสพูด
มีโอกาสแสดงความเห็นไหมไม่มีนะครับนั่นก็จะกลายเป็นว่าสภาเรากับคณะรัฐมนตรีนะครับ
คิดทำฝ่ายเดียว จึงไม่ได้ข้อยุติแล้วครับ
เสียเวลาเปล่าๆเสียเงินจำนวนมหาศาล เสียไงครับ
การประชุมรัฐสภาสองวันเนี่ยเมื่อวันนี้กับพรุ่งนี้ นะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะทั้งสองฝ่าย นะ
ทั้งสมาชิกวุฒิสภาด้วยมีเจ็ดร้อยห้าสิบเอากลมๆนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ต่างจังหวัดสักห้าร้อย ห้าร้อยนี่จะต้องขึ้นขึ้นเครื่องบินมา
นะไปกลับเสียค่าที่พักเสียค่ารถนะแท็กซี่จากสนามบิน
มายังสภานะสภาต้องจัดอาหารเลี้ยงวันละสามมื้อสองวันเต็ม
แม่มันเป็นเงินมหาศาลนะครับเราไม่ได้ข้อยุติผมว่า
มันเสียเวลาเปล่าๆนะครับแล้วประเทศไทยเรายิ่งเงินทองไม่พอใช้อยู่แล้ว
เอาเงินไปใช้ให้มันประโยชน์นะดีกว่าที่จะมาให้รัฐบาลฟอกตัวแก้ตัว
ไม่ดีกว่าเลยครับโน่น อีกไม่กี่วันก็จะเปิดประชุมสภาสามัญแล้ว
ผมคิดว่า เราควรจะใช้ นะ วิธีสันติวิธีนะครับ
เจรจากันเพื่อให้ข้อยุติได้ดีกว่านะครับ
ก็ตั้งคณะทำงานร่วมกันสิครับ
รัฐบาลกับนักศึกษานะครับ

ตกลงกันว่าจะได้จากัน

ว่าจะเป็นยังไงดีจะยุติยังไงนะครับ

มันต้อง มีจิตใจนะครับ
เป็นธรรมนะครับเสียสละนะครับ
เพื่อให้บ้านเมืองมันเดินได้ไปด้วยดีนะครับ

วันที่คุณประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีแถลงการในวันดังกล่าวนะครับ
ก็ใช้เวลาพอสมควรผมก็สกัดประเด็นออกมาได้สองประเด็น
คือ นะคุณประยุทธ์ ขอให้ถอยคนละก้าวครับ

ต้องเคารพกฎหมายนะครับ

ถอยคนละก้าวของคุณประยุทธ์มันหมายถึงอะไร

มันจะถูกหรือผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ถอยคนละก้าวของคุณก็หมายความว่า
ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะ

เปิดสภาสมัยวิสามัญให้
นะครับสามประการนี้ผมสกัดออกมาอย่างนี้นะฮะ

คุณประยุทธ์ก็ไม่ได้พูดนะครับ
นะเพราะมันก็คลากระสังอยู่อย่างเงี้ยนะครับ

นักศึกษาต้องหยุดชุมนุมห้ามกระทำผิดกฎหมาย

เดินมา หกปีเต็มนี่ย่างเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับ

เดินมาแสนเก้าล้านเก้าแล้ว
ถอยไปหนึ่งเก้ามันจะถอยไปแค่ไหนหนึ่งเก้าอะนะครับ
มันก็นิดเดียวนะนั้นใช่ไหมครับ
ถอยไปหนึ่งก้าวยังเหลืออีกกี่ก้าวครับ
มันถูกต้องเป็นธรรมแล้วหรือครับ
ที่จะใช้วิธีการเพียงแค่นี้
เพื่อจะยุติปัญหานะฮะ
แล้วมันจะยุติปัญหาได้อย่างไร
ท่านประธานถ้าท่านประธานวิจัยเป็นธรรมนะครับ
ผมคิดว่าท่านประธานก็คิดได้เช่นเดียวกับผมนะครับ